นี่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ข้อมูลหลาย ๆ อย่าง ในการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจน
มีหลายอย่างที่สังคมยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วข้อมูลชุดนี้มันหายไปไหนเรื่องราวตรงนี้มันขาดหายไปหรือเปล่า
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาจุดกระแสกันขึ้นมาว่าหรือการเสียชีวิตครั้งนี้ของคุณแตงโมนิดาเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องที่เธอเพิ่งจะไปทำพินัยกรรมมาคือมีคนพูดประเด็นนี้ขึ้นมา
แต่ว่าเธอไม่ได้มีลูกแต่เธอมีลูกบุญธรรมชื่อว่าน้องอิสเตอร์นะคะน้องเนี่ยอายุเจ็ดขวบซึ่งลูกบุญธรรมคนนี้ก็คือลูกของคุณกระติก
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนี่แหละ ก็คือเธอก็รับลูกของผู้จัดการมาเป็นลูกบุญธรรม
จะเห็นเลยว่าเลี้ยงเหมือนลูกจริงลงรูปน้องอยู่ตลอดเลยนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็เข้ามาชื่นชมทั้งความน่ารักของคุณตังโม
แล้วก็ของลูกบุญธรรมลงในโซเชียลตลอด ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยคุณตังโมเคยให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าหลัง
หลังที่เธอแต่งตัวออกงานเซ็กซี่น้อยลงเพราะเธออยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกคนนี้
ทีนี้เกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะคือมันมีข่าวลือออกมาในโลกโซเชียลว่าเนี่ย
มีข่าวลือว่าคุณตังโมเพิ่งจะไปทำพินัยกรรมชุดใหญ่มาเลยนะ
แล้วก็เหมือนกับเซ็นยกพินัยกรรมนั้นทั้งหมดเนี่ยให้กับน้องอีสเตอร์ก็คือลูกบุญธรรม
เรื่องนี้ฟังคุณแอนนาทีวีภูนะคะ เธอเปิดใจกับนักข่าวที่สภ.นนทบุรีบอกว่า
เรื่องพินัยกรรมเรื่องว่าแตงโมยกทรัพย์สินให้ใครอะไรเนี่ย
เอาจริงเธอก็ไม่สามารถรับรู้ได้หรอกเพราะมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัว
เท่าที่รู้มา คุณแตงโมเนี่ยก็รักลูกกับคุณเบิร์ตที่เป็นแฟนอะ รักมากพอๆกันเลย
แต่ล่าสุดคุณแอนนาก็โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องนี้นะคะอย่างค่อนข้างที่จะชัดเจนละมั้ง
เพราะคุณแอนนาบอกเลยว่าทรัพย์สินของแตงโมอะไรที่เป็นของแตงโม เธอและลูกสาวน้องอิสเตอร์
เคลียร์แล้วเล่าทุกอย่างหมดสิ้นสภาพจิตใจย่ำแย่พอสมควรนี่พูดถึงกระติกนะคะ
แล้วบอกว่าคุณกติกพูดว่าสมบัติอะไรของโมก็คือของโม

สิ่งสุดท้ายที่กระติกอยากจะทำให้แตงโมในฐานะเพื่อนรัก

จัดงานให้เพื่อนให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้าย
อันนี้คือข้อความที่คุณแอนนาบอกว่า
ได้คุยกับคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมค่ะ